คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพักเพื่อไทย
ให้สัมภาษณ์เอาไว้น่าสนใจหลายประเด็นมาก
เช่นเสนอจัดตั้งรัฐบาลพิเศษ
สลายคั่วไม่มีคั่วไหนละ
จะไปขอโทษไปขอขมาพักก้าวไกล
แล้วก็บอกด้วยว่าพอสลายคั่วแล้วเนี่ยไม่มีแล้วลุงเลิงอะไรเนี่ยไม่มีลุงแล้ว
นี่ค่ะคือหลายประเด็นมากที่มันน่าสนใจนะคะ
คือคุณภูมิธรรมบอกว่าจะสลายคั่วให้หมดเลย
เพราะว่าขัดแย้งกันมาเกือบยี่สิบปีมันจะได้คลี่คลายจะได้สลายไป
จะขอเสียงจากทุกพักเพื่อโหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพักเพื่อไทย
ไม่มีการต่อรองเรื่องตำแหน่ง
ส่วนก้าวไกลเนี่ยอะไรที่มันคาใจกันอยู่ พร้อมไปขอโทษ พร้อมไปขอขมาค่ะ ใช้เวทีวันนี้ใช้ใช้ การจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ย ผมเสนอว่าให้มันเป็นการจัดตั้งรัฐบาล
เพื่อจะแก้ไขปัญหาของประเทศ ไม่ใช่การเปลี่ยนขั้วแต่ว่าเป็นการสลายขั้วทั้งหมด อยากให้ทุกคนร่วมกันเพื่อจะหาทางออกเพราะนี่เป็นโอกาส ในการที่ทำให้ความขัดแย้งต่างๆที่มีอยู่ของประเทศเนี่ยยี่สิบกว่าปีเนี่ยมันสลายลงไปสำหรับสำหรับพรรคก้าวไกลนะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยเราเราได้ติดต่อประสานงานแล้วก็อยากจะไปใช้เวทีนี้ในการพูดคุยกันว่า
วาระสำคัญของประเทศเป็นอย่างนี้แล้วก็ถ้าจะสามารถทำให้ความต้องการประชาชน บรรลุความสำเร็จได้เนี่ย
เราอยากจะให้เขาร่วมในการที่จะแสดงเจตจำนงในการโหวตครั้งนี้ด้วย
ไม่ว่าอะไรที่เคยเกิด ไม่ว่าอะไรที่เคยเป็นปัญหา
แล้วก็ไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นอาจจะมีส่วนจากพรรคเพื่อไทยหรืออาจจะมีส่วนจากผมเนี่ย
เรายินดีไปขอโทษขอขมา แล้วก็เรายินดีที่จะไปแสดงความ ต้องการ
แล้วก็ความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับการหาทางออกจากวิกฤตประเทศครั้งนี้
จะให้เราไปที่พรรคก้าวไกลเราก็ยินดี
นี่ค่ะยังมีต่อค่ะคือนักข่าวถามเพิ่มเติมว่า
จะมีพักสองลุงมาร่วมรัฐบาลอยู่ด้วยหรือไม่
คำถามนี้ถามตลอดเลยถามตลอดตั้งแต่พรรคเพื่อไทยเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
คุณภูมิธรรมบอกว่าอะไรที่ร่วมมือกันแล้ว
ประเทศเดินไปข้างหน้าสามารถตั้งรัฐบาลและแก้ไขปัญหาประเทศได้
ก็จะทำเราพูดชัดเจนแล้วว่าวันนี้เราสลายคั่ว
ไม่มีคั่วก็ไม่มีลุงอีกแล้ว
แล้วครับว่าวันนี้เราพูดคุยกับทุก
เราสลายขั้วเราไม่มีขั้วเราไม่มีลุง
วันนี้ก็คืออะไรก็ได้ที่ร่วมมือกัน
ทางที่ดีที่สุดคือให้มันตอบสนองการสามารถจัดตั้งรัฐบาลเป็นการแก้ปัญหาประเทศได้
แล้วก็พยายามทำให้เจตนารมณ์ของและความต้องการประชาชนสำลิดผลมากที่สุด
คือถ้า ฟังจากที่คุณภูมิธรรมบอกเนี่ย
นอกจากต้องไปเดินหน้าหาเสียงสนับสนุนโหวตนายก

พร้อมจะไปขอโทษหรือขอเข้ามาพักก้าวไกล

อะไรที่ทำให้แบบเข้าใจผิดหรือไม่สบายใจ